มาดูเรื่องเกี่ยวกับลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านกาญจนบุรีกันหน่อย
จริงคือศาลก็มีคำสั่งถอนอายัดเงินสามสิบล้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าณตอนนี้ทางฝากฝั่งของหมวดจรูน
เขาก็จะต้องมาพร้อมกับทนายตั้มอีกทีนึง
แล้วไปแจ้งศาลขอปิดบัญชีธนาคารเงินฝากได้ไหม
เออคือบัญชีที่มีเงินฝากอยู่ ยี่สิบสี่ ล้านกว่าบาทเนี่ยขอปิด
เนื่องจากว่าข้อมูลคือเลขที่บัญชี
มันไปปรากฏอยู่ในหนังสือของฝั่งคุณครู
แล้วก็เลยกลัวว่าคนจะเอาไปใช้ในทางมิ

ใช่ค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางหมวดจรูน
ก็มาพร้อมกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีแจ้งขอปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ศาลก็ได้สั่งถอนอายัดเงิน สามสิบ ล้านบาท
แล้วเลขบัญชีถูกเปิดเผย
เพราะว่าตอนนั้นครูปรีชาเขามีหนังสือออกมา
หนังสือครูปีชาก็ระบุเลขบัญชีธนาคารของหมวดจรูนเอาไว้
ทีนี้ก็เลยจำเป็นจะต้องมาปิดบัญชี
เพราะว่าข้อมูลที่มันถูกเผยแพร่ไปในหนังสือที่ครูปีชาเขียน

ก็เลยกังวลว่ามิจฉาชีพจะเอาไปใช้ในทางมิชอบหรือเปล่า
แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น

เพราะว่าทางศาลก็มีคำสั่งยกเลิก
คำสั่งอายัดเงินแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ

ก็เดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทย

ไปทำธุรกรรมยื่นเอกสารขอปิดบัญชีต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร
ยอดยอดเงินก่อนปิดบัญชีนี่
จรูนก็โชว์ให้ดูด้วยนะคะ
ก็ ยี่สิบสี่ ล้านกว่าบาท
ทีนี้หมวดจรูนบอกว่าที่ผมต้องมาปิดบัญชีที่ธนาคารกรุงไทยเนี่ย
เพราะว่าเลขบัญชีเดิมถูกเอาไปออกสื่อ
เพื่อความสบายใจผมก็อยากมาปิดบัญชีดีกว่า

อันนี้หมวดจรูนบอกว่าขอปรึกษาครอบครัวก่อน
แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินตอนนี้

ทางด้านคู่กรณีอย่างครูปีชา

นี่ครูปรีชามาที่กองปราบค่ะ

มาค่ะแล้วมาพร้อมกับใครเดี๋ยวคุณดูนะ

มาพร้อมกับทนายยังมีคนนึง

นี่ค่ะให้ปากคำเพิ่มเติมในสำนวนคดี
ที่แจ้งความเอาผิดผู้ที่ทำให้เกิดพยานหลักฐาน

พวกข้อมูลสำคัญสำคัญ
สัญญาณโทรศัพท์แสดงจุดที่อยู่

ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์แล้ว

ส่วนกรณีที่ขอให้ระงับการถอนเงินจากบัญชีธนาคาร
นะครับทางด้านของครูปีชาก็บอกว่า
ไม่น่าจะเป็นการละเมิดคำสั่งสารแพ่ง
ให้ถอนอายัดเงินบัญชีได้
แต่ก็เป็นสิทธิ์ที่อ่า

ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองเลย
มองว่าเลขบัญชีและเบอร์โทรนั้นไม่น่าจะเป็นความลับ

ว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะใช้เป็นข้ออ้างในการปิดบัญชีและถอนเงินรางวัลทั้งหมด

แต่นี่เจ๊เกียวเจ๊พัดก็ยังบอกนะก็ยังอยู่ฝั่งเดิมอะค่ะ
แล้วก็บอกว่าหวยก็ยังเป็นของครูอยู่

ยันเป็นมั่นเป็นเหมาะความจริงก็คือความจริง
นะฮะก็ว่ากันไปตามกระบวนการของศาลแล้วกัน